มาดูเรื่องการจับกลุ่มแก๊งทวงหนี้
ที่เป็นแก๊งทวงหนี้เก็บดอกเบี้ยโหดดอกเบี้ยสูงกันบ้างนะคะ
โดยทั้งทหารตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครอง

ขณะที่กำลังขับรถตระเวนเก็บเงินจากลูกหนี้กลางเมืองบุรีรัมย์นะคะ

มีการสนที่กำลังตำรวจภูทรเมืองบุรีรำ

เข้าชาร์จจับสองแก๊งทวงหนี้จากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ขณะที่กำลังขับรถยนต์ตระเวนเก็บเงินกู้
ไม่ว่าจะเป็นเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ
จากลูกหนี้ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
โดยก่อนหน้านี้ประชาชนก็มีการร้องเรียน

บอกว่ามีแก๊งทวงหนี้ออกทวงหนี้นอกระบบ
เรียกเก็บดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน
ซึ่งถือว่าสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และถ้าหากว่าลูกหนี้หาเงินจ่ายไม่ทัน
ก็จะถูกข่มขู่ถูกกดดันทำให้เกิดความกลัวนะคะ
และเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็ได้ควบคุมตัว
แก๊งทวงหนี้ทั้งหมดไปสอบสวนเบื้องต้น
โดยทุกคนก็ยอมรับว่าปล่อยเงินกู้นอกระบบ

ดำเนินการตามพระราชบัญญัติการทวงหนี้ปี สองพัน
และเรียกดอกเบี้ยเงินกู้เกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนด
ตามมาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติ
ห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ